ในโอกาสการพระราชพิธีที่สำคัญนี้นะครับในส่วนของทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชน
ต่างแสดงถึงความจงรักภักดีด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ
แล้วก็รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ได้ขยายบริการนะครับไปจนถึงวันที่ หก พฤษภาคม
ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงหนึ่งนาฬิกาของวันถัดไป
จากเดิมที่ให้บริการฟรีเฉพาะวันที่ ห้า พฤษภาคม
โดยเฉพาะสถานีมักกษันของแอร์พอร์ตเรียลลิงก์นะครับ
ยังได้เตรียมน้ำดื่มไว้บริการให้แก่ประชาชนด้วยครับ
นอกจากนี้รอฟมได้เตรียมที่จอดรถบริเวณสำนักงานรอฟม.
ถนนพระรามเก้า จำนวน สามร้อยห้าสิบ คัน
ให้บริการประชาชนระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก พฤษภาคมนี้
ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงยี่สิบสี่นาฬิกา
เพื่อให้ประชาชนจอดรถไว้
แล้วก็โดยสารรถชัตเติ้ลบัสของขอสมก.
เพื่อเดินทางเข้าสู่บริเวณพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ

มอบน้ำดื่มจำนวนหนึ่งแสนขวดให้กับกรุงเทพมนคร
เพื่อนำไปให้บริการประชาชนที่เดินทางมาร่วมในงานพระราชพิธีด้วยนะครับ
ดูที่บริษัทการบินไทยกันบ้างนะคะ ซึ่งในฐานะเป็นสายการบินแห่งชาติ
และบริษัทไทยสมายแอร์เวย์สก็ได้ร่วมกันฉลองในโอกาสอันเป็นมงคลนี้
โดยมอบของที่ระลึกเป็นเหรียญกระสาปรุ่นแรกในรัชกาลที่สิบ
ชนิดราคา สิบ บาท วางบนแผ่นข้อความเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่ สี่ พฤษภาคม
พร้อมกับประดับตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
นี่แหละค่ะที่จะมอบให้กับผู้โดยสารทุกชั้นโดยสาร
ในเที่ยวบินขาเข้าและขาออกจากกรุงเทพมหานครนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวบินภายในแล้วก็เที่ยวบินระหว่างประเทศ
ทั้งของการบินไทยแล้วก็ไทยสมาย
เฉพาะผู้โดยสารที่เดินทางวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ
ขณะที่ธนาคารออมสินค่ะได้จัดงานเฉลิมราชฉัดแก้วกษัตรา
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
มีการจัดแสดงมหรสบสมโพธิเพื่อร่วมเฉลิมฉลองดั่งโบราณราชประเพณีค่ะ
ทั้งการประดับตกแต่งสถานที่อย่างสวยงามและมีกิจกรรมต่างนะคะ
เช่นนิทัศกาลพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ
รวมถึงการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน
และที่ผ่านมาได้มอบกระปุกเฉลิมราชกษัตรา
ซึ่งเป็นกระปุกที่ได้รับพระบรมราชานุญาต
ให้อันเชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก

ซึ่งถือเป็นกระปุกออมสินใบแรกแห่งรัชสมัยให้ผู้ร่วมงาน
พร้อมเปิดช่องทางออนไลน์ให้คนไทยนั้น
ได้ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลได้ด้วย
ตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมถึงสามสิบมิถุนายนนี้นะคะ

ได้จัดเตรียมความพร้อมในด้านการสื่อสาร
ดูแลโครงข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ระหว่างวันที่ สองถึงหก พฤษภาคมนะครับ
แก่ประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมงาน
ในช่วงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่
เพื่อรองรับการใช้งานของประชาชนชาวไทยนะครับ
คาดว่าจะเดินทางมาร่วมเฝ้ารับเสด็จหลายแสนคน
จากนั้นลงทะเบียนด้วยเลขประจำตัวประชาชนนะครับ
ซึ่งมีพื้นที่ให้บริการครอบคลุมพื้นที่โดยรอบงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ตลอดจนบริเวณสะพานช้างโรงศรีไปจนถึงบริเวณสะพานมอนนะครับ